สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันนี้ค่ะหมอไก่จะมาจัดอันดับดวงชะตาห้าราศีเด่นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้
ดวงชะตาของคุณจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
อันดับที่ห้าคือชาวราศีมีน
ชาวราศรีมีนนะคะดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยบ้างค่ะ
เหตุเพราะว่าราหูนะคะเพิ่งย้ายเข้ามาในดวงชะตาของคุณค่ะ
ส่งผลทำให้คุณนะคะอาจจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาเล็กน้อยจุกจิกกวนใจบ้าง
แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะแต่ชาวราศรีมีนฟังแล้วไม่ต้องเป็นกังวลใจไปค่ะ
เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอนค่ะ
อันดับที่สี่คือชาวราศีกุม
ดวงชะตาของคุณค่ะต้องเหนื่อยก่อนแล้วค่อยสบายในภายหลังนะคะ
ในช่วงต้นเดือนนี้ค่ะคุณอาจจะต้องเหนื่อยโดยเฉพาะกับเรื่องการงานนะคะ
จะมีงานเข้ามาให้คุณรับผิดชอบเยอะแยะมากมายแต่ในช่วงกลางเดือนนี้จะเริ่มดีขึ้น
อุปสรรคปัญหาจะเริ่มลดลงความสำเร็จก็ค่อยทยอยเข้ามาในชีวิตค่ะ
แต่เรื่องที่ทำให้คุณแฮปปี้ดีใจมากที่สุดเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะ
ดวงการเงินของชาวราศีกุมในช่วงเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ
ดวงของคุณค่ะมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบแถมมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ
อันดับที่สามชาวราศีมังกรดวงชะตาของคุณค่ะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะช่วงที่ผ่านมาการงานของคุณค่อนข้างที่จะนิ่งๆเงียบ
ความก้าวหน้าก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะแต่ในช่วงเดือนนี้ค่ะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ
ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายนอกรายการเกิดขึ้นบ้างในช่วงเดือนนี้แต่โดยรวมดวงการเงินของคุณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ อันดับที่สองคือชาวราศีกรกฎดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎมักจะเจอกับอุปสรรคปัญหาที่ทำให้การงานของคุณสำเร็จล่าช้าค่ะ
แต่ในช่วงเดือนนี้อุปสรรคปัญหาจะลดลงเลยทำให้ความสำเร็จเกิดได้ง่ายขึ้นนะคะ
ส่วนในเรื่องการเงินค่ะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากคุณมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภ
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโชคลาภที่มาจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลักค่ะ
และราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่หนึ่งนั่นก็คือชาวราศีเมถุนค่ะ
ชาวราศีเมทุนถือว่าดวงดีแบบก้าวกระโดดเลยนะคะ
โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข่งขันค่ะจะดีมากเป็นพิเศษนะคะ
หากในช่วงเดือนนี้ค่ะคุณต้องไปสอบแข่งขันหรือว่าสอบบรรจุเนี่ย
ก็มีโอกาสที่จะได้ผลสมใจปรารถนานะคะ
ส่วนในเรื่องการเงินชาวราศีเมทุนมีเกณฑ์ได้รับเงินเป็นกรอบเป็นกรรมเลยนะคะ
โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจการค้าค่ะจะมีโอกาสได้กำลีกำไรดี
ส่วนคนที่ทำงานประจำและทำงานเสริมไปด้วย
ก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่น่าพึงพอใจเลยทีเดียวค่ะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งห้าราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์
ทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง